มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเลยนะครับที่ ญาติของ ผู้ที่เสียชีวิต
เขาก็อยากจะให้หาความเป็นจริงให้หน่อย
เพราะว่ามีชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองเลย
บุกเข้ามาที่บ้านมาตรวจค้นหายาเสพติด
ก็เจอหลานชายเขาปรากฏว่าหลานชาย
โอ้โห ระหว่างตรวจค้นชุลมุนวุ่นวายถูกยิงจนล้มลง

แล้วยังถูกทำร้ายซ้ำอีกจนเสียชีวิต

แล้วก่อเหตุต่อหน้าลูกนะคะหกขวบกับ

ใช่ เลี้ยวซ้ายมือครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่สิบตุลาคมนะครับ

บอกว่ามีชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลยหกคนนะ

อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจำนวนเท่าไหร่แน่ชัดกันแน่
เข้ามาที่บ้านมาตรวจค้นยาเสพติดที่บ้านเป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
อยู่ในพื้นที่บ้านหนองผักก้ามตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย
มาถึงก็มาเจอหลานชายของเขาก็คือนายเมธารัฐจันสว่าง
หรือว่าตั้นอายุสามสิบห้าปีตอนนั้นกำลังทำงานอยู่หน้าบ้าน
เจ้าหน้าที่มาขอตรวจค้นในบ้านแล้วก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น
มีเสียงปืนดังขึ้นด้วย ญาติเขาบอกว่าดังจากในบ้านเสียงปืนเนี่ยนะ
แล้วนายเมธารัฐก็วิ่งหนีออกมานอกบ้าน เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่มาอีก
ตามมายิงจนล้มลง ล้มลงไปแล้วนะ แต่นายเมธารัฐ
ยังถูกเจ้าหน้าที่กระทืบซ้ำเหยียบร่างเอาไว้แล้วจับใส่กุญแจมือ
มีภาพที่ถูกจับใส่กุญแจมือทั้งที่นอนจมกองเลือด
ว่าถูกยิงไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้วอะ เนี่ยฮะ ค่ะ
นายเมธารัฐเสียชีวิตขณะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าป้านะฮะเนี่ยคุณป้าของ นายเมธารัฐ
และลูกชายวัยหกขวบและสามขวบของนายเมธารัฐผู้ตาย
ซึ่งระหว่างนั้นป้าบอกว่าก็พยายามร้องขอบอกให้หยุด
อย่าทำร้ายหลานชายเลย ลูกก็บอกอย่าทำร้ายพ่อเขาเลย
แต่เจ้าหน้าที่ไม่หยุดฮะ วันนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าว ค่ะ
ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับเนี่ยคุณป้าเขาก็ชี้ให้ดูหมดเลย
ตรงไหนเป็นตรงไหนจุดไหนเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยครับคุณป้าคือนางหนูนีชุมแวงวาปี
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคือประมาณหนึ่งทุ่มวันที่สิบตุลาคม
ชุดปกครองอำเภอเมืองเลยหกคนเดินทางมาที่บ้านพัก
มาขอตรวจค้นยาเสพติด นายเมธารัฐหลานชายตอนนั้นกำลังนั่งเชื่อมเหล็กอยู่หน้าบ้าน
นะก็เจอเจ้าหน้าที่ มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งบอกว่านายเมธารัฐมียาบ้าสองมัด
ซึ่งนายเมธารัฐปฏิเสธว่าไม่มี แล้วเจ้าหน้าที่ก็บังคับให้หลานเนี่ยนั่งลง
แล้วบอกให้รับสารภาพว่ามียาเสพติดอยู่ในบ้านใช่หรือไม่
หลานชายก็ยืนยันว่าไม่มี มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ได้ถามกับป้าว่า
ที่บ้านมีกล้องวงจรปิดไหม ป้าบอกว่าไม่มี
เจ้าหน้าที่ก็เลยพาหลานชายเข้าไปในบ้านบอกจะพาไปตรวจค้น
แล้วอยู่ก็มีเสียงต่อสู้ชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้าน
ก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้น จากนั้นหลานชายก็วิ่งออกมาทางประตู
ป้าบอกว่าเห็นเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยวิ่งตามออกมาอีก
แล้วก็ยิงใส่อีกหลายนัด จนหลานถูกกระสุนปืน
นอนจมกองเลือดอยู่ที่ซอยทางออกหน้าบ้าน ตอนนั้นป้าก็พยายามเข้าไปกอดร่างของหลานนะ
แล้วขอร้องเจ้าหน้าที่ว่าอย่าทำร้ายหลานอีกเลย
แต่ไม่เป็นผลนะฮะยังถูกกระทืบถูกเหยียบถูกจับใส่กุญแจมือ
ทั้งที่นอนจมกองเลือดอยู่แล้ว
ป้าถามว่าถ้าจะมาตรวจค้นน่ะ มีมีหมายค้นไหมป้าถามมันมันก็เลยยกบัตรขึ้นน่ะ
อันนี้มันใหญ่กว่าหมายค้นมันว่าแบบนี้

ก็บังคับให้ตั้นนั่งลงนั่งลงแล้วก็ว่า
มึงนั่งลง ไอ้ควายไอ้
ก่อนที่มันจะเข้าไปมันถามป้าว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิดไหม
ป้าก็เลยตอบมันว่า ไม่มี

ทีนี้ช่วงจังหวะที่ตั้นจะก้มเก็บอะไรไม่รู้ป้าก็ไม่รู้

มันชุลมุนกันเลยทีนี้ป้าก็จำไม่ได้ห่วงหลาน
ตรงประตูบ้านค่ะ มัน แล้วยังไงต่อ

มันบอกป้าน่ะป้าถอยป้าถอย

เขาคุมมันไว้ ยันวิ่งยันประตู
เสียงปืนดังเลยตรงที่มันยันประตูออกมาน่ะ
ดังนึกนัดหนึ่งทีนี้ตั้นวิ่งได้มันก็ ปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งเลย
ไม่รู้กี่นัดน่ะวิ่งไล่หลังมันก็มาชนกำแพงตรงนี้ล้ม
ล้มลงเลยล้มลงไอ้ไอ้พวกเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็วิ่งตาม
วิ่งตามมาป้าก็เลยไปกอดหลาน ไปกอดหลานแล้วมันยกหัวขึ้นมา
ไอ้คนอีกคนก็ไปกระทืบหัวมันลงเหยียบลงเหยียบลงเหยียบลงเลย
ค่ะกระทืบซ้ำเลย กระทืบซ้ำท้องมั่งทั้งหัวมั่ง
กระทืบซ้ำแล้วมันก็มันคนมันอ่อนแรงแล้วเนอะ
มันก็เลยบอกว่าป้าตั้นฝากลูกด้วยนะป้าตั้นฝากลูกด้วย
มันบอกครั้งสุดท้าย คำนี้น่ะพูดแล้วมันก็นอนไปเลยทีนี้น่ะ
ทีนี้ป้าก็บอกว่าทำไมไม่เรียกรถพยาบาลเขาก็เลยโทรไปรถ
ส่วนซึ่งหนูนีนางหนูนีเนี่ยนะคะก็ระบายความรู้สึกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าคือเสียใจมากแล้วก็สงสารหลานชายมาก
ที่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้สงสารลูกของหลานชายด้วยนะคะ

ยังแบบอายุน้อยอยู่เลยหกขวบสามขวบเนี่ยค่ะ
แล้วเด็กทั้งสองคนเห็นเหตุการณ์ถามเลยว่าทำพ่อหนูทำไม
เด็กพูดแบบนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดนางหนูนีบอกว่ารับไม่ได้ค่ะ
ขอยืนยันว่าจะไม่เผาศพหลานชายจนกว่าเจ้าหน้าที่ที่ยิงหลานจะได้รับโทษนะคะ
ทีมข่าวคุยกับพี่ชายของผู้ตายด้วยค่ะ
นายเชิดศักดิ์ชุมแวงวาปีอายุสามสิบแปดปี ก็เล่าทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าการเสียชีวิตของน้องชายมันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
รับไม่ได้นะคะที่น้องชายถูกยิงในบ้านจนหนีตายออกมาข้างนอก
เจ้าหน้าที่ยังตามไปยิงซ้ำอีกแทนที่จะนำส่งโรงพยาบาลก่อน
กลับรุมกระทืบซ้ำใส่กุญแจมือ
เมื่อวานนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาเรียกแม่ของเขาไปคุยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือเยียวยามีอะไรก็ให้บอกนะ
แต่ตัวพี่ชายบอกว่าตัวพี่ชายกับแม่ปฏิเสธไปนะ
และจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดจะไม่ยอมให้น้องชายตายฟรีค่ะ
ด้านน้าของผู้ตายนางนงลักษณ์เสาสมภพอายุสี่สิบเก้าปี

บอกกับทีมข่าวว่าวันนี้เดินทางมาที่สภ.เมืองเลย
เพื่อทำเรื่องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
พาไปรับศพหลานชายที่ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น

เบื้องต้นรู้ว่าถูกยิงไปสี่นัดนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ราวนมขวาหน้าท้องด้านขวาหัวเข่าซ้ายอีกสองนัด
ผู้สื่อข่าวก็ถามไปที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยด้วยค่ะ
นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะคะ
ถามถึงเรื่องนี้แหละผู้ว่าก็บอกว่าได้รับรายงานแล้ว
กำชับทุกภาคส่วนดำเนินการตามขั้นตอน
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้ทางประหลัดจังหวัดเลยซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา
ขอตั้งคณะกรรมการสอบควบคู่ไปกับเรื่องของคดีนะคะ
ส่วนกรณีที่มีกำนันผู้ช่วยกำนันที่มาเกี่ยวข้อง

ถ้ามีมูลว่าทำเกินกว่าเหตุ
ก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

ก็ประสานไปที่กลุ่มเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ

เขาบอกว่าขอไม่ชี้แจงอะไรเลยนะคะ
ก็ไปสู้กันในชั้นศาลไปว่ากันในชั้นศาล
อันนี้เป็นชุดของฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลยนะครับ

พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำญาติผู้ตาย

รวมทั้งเจ้าหน้าที่ชุดฝ่ายปกครองในชุดนั้นด้วย

มีรอยกระสุนปืนภายในบ้านนะฮะ
เพราะว่าต้องเอามาเป็นหลักฐานประกอบคดี

กำลังตรวจวิถีกระสุนกับเขม่าวดินปืน
ผลเนี่ยต้องรอจากทางกองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเลย

แล้วก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าโดยเจตนา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทั้งหกคน
ได้ติดต่อมายังตำรวจและบอกว่าจะมามอบตัว

ตามประวัติก็คือเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำ
ข้อหาพยายามฆ่ามาได้สองสามเดือน
จะเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
ตามที่คุณป้าของผู้ตายบอกว่ามาถึง

ของฝ่ายปกครองเมืองเลยบอกว่ามียาบ้าอยู่สองมัดใช่ไหมเนี่ย
มีหรือไม่มีเนี่ยอันนี้ต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่มเติม
แต่ต่อให้จะมีหรือไม่มีเนี่ยคุณก็ไปทำกับเขาแบบนี้ไม่ได้

โดยเฉพาะการไปตรวจจะเป็นตำรวจ

ถ้าตามกฎหมายจริงแล้วคุณมีหมายค้นจากศาลไหม
ใช่ไหมแล้วคุณเขาถูกยิงถึงขั้นเนี่ย

ยังไปกระทืบไปเหยียบไปจับใส่กุญแจมือ

จริงก็รวบตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
เรื่องก็น่าจะจบไม่ต้องมาฆ่ากันแบบนี้